ศาลยุติธรรมให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาแทนอันนี้ประการที่หนึ่งนะครับ
ประการที่สองอะไรที่รัฐบาลตัดสินใจศาลยุติธรรมน้อมรับและพร้อมปฏิบัติ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็รับภาระมามาทำแทนครับ ท่านรัฐมนตรีครับไม่ให้ใครเข้าไปอยู่นะ คือไม่รื้อแต่ไม่ให้ใครเข้าไปอยู่ คือคือ เรา
ป่าแหว่งเนี่ยเข้ามาว่า การที่จะเลือกทางออกตอนนั้นมันมีสองทางเลือกว่าจะรื้อหรือว่าจะ ไม่รื้อนะครับ ครับ
ผมก็ ทางวิศวกรรมแล้วมันมีขบวนการที่คิดนะครับ ว่าปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะต้องมันมีทางออกหลายทางอย่าไปคิดว่ามีแค่หนึ่งหรือสองหรือสามอาจจะมีเป็นสิบสิบ ผมก็ นำเสนอ รื้อหรือไม่รื้อมันมี ย้ายได้
แล้วผมก็เล่าให้ฟังว่ามันเมืองไทยทำได้
เพียงแต่ว่าคนเมืองไทยทำเนี่ยเคยย้ายย้ายบ้านมีนะบ้านไม้นี่ย้ายกันเป็นประจำ

ก็มีนะยกต่อขาให้มันสูงขึ้นหนีน้ำได้ทั้งสองสามเมตร
ก็มีครับขนของหนัก หนักมากกว่าบ้านคอนกรีตเป็น สามสี่เท่าก็มี

สร้างโรงงาน ญี่ปุ่นสั่งสร้างโรงงาน
น้ำเสียเนี่ยใส่ไว้เสร็จเรียบร้อยสูงเท่ากับตึกสิบชั้นนะ
แล้วก็ใส่ล้อลากไป ไปส่งที่เรือ
คือถ้าจะคิดหาวิธีเนี่ย

อย่าเพิ่งจะคิดว่า แม้กระทั่งทำได้ทำไม่ได้
หาทางเลือก ต่างๆที่ดีนะฮะ

ในขั้นแรกเนี่ยก็ เพื่อให้ความคิดมันไม่ถูกสะดุดเนี่ย
ส่วนมากแล้วเราจะจะสะดุดเวลาใครพูดอะไรมาเอ้ยไม่มีใครก็ทำหรอก
อ๋อ นะฮะ เอ่อสองตลก สามคิดอย่างนี้ได้ยังไง

สี่

แล้วก็อันนี้เขาเรียกเป็นคำที่ทำให้คนหยุดคิด
เนี่ยเราก็ผมก็เรียกว่าเสนอไอเดียไป
นะก็เพื่อให้คนวิพากษ์วิจารณ์

เฮ้ยวิธีนี้ดี เอาเลย อ๋ออ๋อ ค่ะ
อย่าไปอย่าอย่าไปลื้อมัน
นะ หรือว่าเอ่อมันไม่มีวิธีอื่นแล้วต้องวิธีย้ายอย่างเดียว
แต่คนก็ไม่ค่อยเข้าใจคนก็มาด่า
คล้ายๆว่าผมไปไปเข้าข้างพวกพวกอะไรโดนด่าจากทั้งสองฝ่าย
คล้ายๆว่าเออพวกที่ไม่อยาก พวกที่อยากให้รื้อ
ถ้าย้ายไปได้ก็ยังโอเคไม่ลืม

พวกที่ไม่ไม่พวกที่อยากให้ทุบทิ้งไปเลย
ถ้าสะใจเนี่ยก็ไม่พอใจ
ว่ายัง ลากยังยังเอาไปเก็บไว้ทำไม
คือตอนนี้เรามีราคาอยู่ในมือเนี่ย

มีบ้านเนี่ยเขายกบ้านกัน ค่ะ
คือก่อนที่จะก่อนจะย้ายต้องยกก่อนถึง
ตัดเสาแล้วก็ยกขึ้น ได้ ค่ะ
เขาบอกเขาโฆษณา
บอกว่าเขา ยกบ้านได้ยกบ้านอังกฤษก็เคยยก

เขาไม่ย้ายบ้านเขายกบ้านให้อย่างเดียว
แต่ก็โอเคคือขั้นแรกเนี่ยต้องยกบ้านออกก่อน
ตัดให้หลุดออกจากฐานรากแล้วยกขึ้น
ค่ายกเนี่ย คนที่เขาทำเนี่ยให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ผมก็โทรไป
เขาก็บอกว่า ค่ายกเนี่ยหกแสน
ผมก็ถามว่าหกแสนนี่กี่ต้น เสากี่ต้น
เขาก็บอกว่าของเขายี่สิบเสายกเสายี่สิบต้นคิดหกแสน นะครับ อืม

ขั้นต่อไปคือไอ้ไอ้ไอ้รถรถที่จะมามาลากไปเนี่ย
ก็มันมีบริษัทรับรับส่งของหนักนะครับ
ตรงนี้ก็ทำอยู่ที่ท่าเรือ
ตอนนี้เรามีคนมีคนลากรถลากขนขนส่งมีคนยกบ้าน

ยกก็ไม่ต้องไม่ยกยกสูงมาก
แค่ตัดตัดออกกันแล้วยกขึ้น
ยกขึ้นแล้วก็เอาล้อเนี่ยให้พอให้ล้อเสียบเข้าไป
เสียบเข้าไปแล้วก็นี่ อันนี้ก็ย้าย
มีคนบอกว่า เขาย้ายกัน
แต่นี่มันเป็นเนินเขาย้ายไม่ได้อีก
อยู่เป็นเนินเขาย้ายไม่ได้นะครับ
ผมก็ไปค้นมาบอกว่าย้ายได้มีลงจากเนินเขาไม่มีเลย
ย้ายประภาคาร มันไม่ใช่หนักอย่างเดียวแล้ว ค่ะ

ก็มีมีรูปแสดงนะครับ
แต่อันนี้ ไอ้บ้านที่เป็นเนินเนี่ย

ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจากที่อยู่ตรงนี้กับที่ถนนเนี่ย
มันก็ลากมาง่ายใช่ไหมเพราะ
ลากมามาที่ถนน ก่อนเรียบเลย นะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยค่อยค่อยเอาลงมา
มันก็ไม่ได้ชันแบบหน้าผา
ถ้าลาดชันมาก ถ้าลาดชันมากก็
บ้านนี้ก็ต้องมีมีมีมีแท่นใช่ไหมให้มัน

เอียงอาจจะล้มเนี่ยบ้านก็ขยับให้มันขึ้นไปนิดหน่อย
อันนี้มันก็ลงมามันก็ลงมาที่บ้านก็ยังตั้งฉากอยู่ตลอดได้
ใช่ไหมอย่างเงี้ย เออ มันก็ไม่ยากอะไร เราเคยเห็นรถไฟ

ที่เชียงใหม่ก็มีมีรถที่ขึ้นดอยสุเทพอะ
คนไทยทำนะนะครับ ก็ขึ้นไปอย่างนี้

อันนี้มันไม่ใช่ถนน เอ่อแถวแถว
ผ่านไปบางนาที่มันเป็นเลนนะ

เอาเหล็กปูนะ เอาแผ่นเหล็กปูแล้วก็ยังวิ่งได้

เอ่อ
นี่ถ้า พอบอกทำได้ปั๊บก็ต้องเปรียบเปรียบเทียบวิธีอื่นๆ
ครับ หลังจากที่ผมเสนอไอเดียเรียกว่าออกนอกกรอบไปแล้วเนี่ยนะ
นอกกรอบที่คนคนไทยเราคิดเนี่ยนะ

นะบอกเอางี้เลย

ซึ่งก็ดีนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเรามีเครื่องบินยกได้ด้วย

ที่เขาให้ขนขนรถถังเลยยกรถถังเลยชื่อ

ยกรถถังได้นะครับ เอ่ออันนี้ก็หมายความว่า เอ่อแต่มันยกข้างหลังนี่ก็อาจจะไม่ไหว
อาจจะยกเป็นส่วนๆก็ได้ ตัดก่อนอาจจะตัดก่อนแต่ไม่ หมายความว่าต้องตัดก่อน
ทั้งหมดแต่ตัดเอาเฉพาะหลังคา เอาเอาเอาเอาโครงเหล็กแผ่นเพเพล
โครงโครงมาแล้วมันยกหลังคาไปได้
ราคาเนี่ยถ้าพูด ถึงตอนนั้นถ้าจะเอาวิธีแล้วก็ต้องต้อง
ก็ต้องใส่เงินไปจ้างคนมาศึกษาโดยละเอียด
ว่าน้ำหนักอะไรขนาดนี้เนี่ยในโลกนี้มีคนทำได้แล้วนะ ถ้า
ถ้าหมดปัญญาจริงก็ไปจ้างมาต้องมีคนทำแน่นอน
ครับ เพราะว่าที่ยุโรปเนี่ยมีคนรับจ้างย้ายทั้งภูเขายังได้เลย เช่นอนุสาวรีย์วิหารที่อียิปต์เนี่ยวิหาร สามพัน ปี
ถ้าจะโดนน้ำท่วม ยังตัดเป็นชิ้นชิ้นชิ้นชิ้นทั้งภูเขา ยกไปยกไปให้หนีน้ำได้
แต่บ้านเนี่ยผมเฉลี่ยแล้วว่าน่าจะราคาประมาณแปดล้านต่อหลัง สี่สิบห้าหลังเนี่ยนะ เอ่อ
ค่าขนนี่มันไม่ถึงแปดล้านแน่นอน นะครับ ถ้าเกินหรือค่าขนเอาไปสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็อย่าก็อย่าก็

ย้ายไปได้ แต่ไม่ไม่คุ้มค่า ครับ

ถ้าเกิดไม่มีที่หาที่ไม่ได้เลย ต้องย้ายไปสิบกิโลเนี่ย

ถ้ามันอยู่ใกล้ได้ ซึ่งน่าจะมีที่ราชพัสดุ ที่ไม่ได้ ไม่ได้เข้าไปอยู่ใน ใน ในแนวป่าเนี่ยนะครับ น่าจะ
ตัดลากไปแล้วก็ไปต่อฐานราก

ต่อท่อต่อไฟฟ้าต่อท่อน้ำเสียต่อน้ำประปาเข้า
จริงก็มีไอเดียอื่นผมก็ชอบนะ
ที่เขาบอกว่า สภาพเดิมเนี่ย

ไม่ต้องไปใช้วิธีเทคนิควิศวกรรมอะไร
ใช้วิธี ทางกสิกรรมเกษตรกรรมปลูกป่า นะครับ
แล้วก็เอาต้นไม้ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปทำริมสองข้างถนนในบ้าน
ก็ใส่ต้นไม้ที่มันขึ้นง่ายๆไม่ต้องไม่ต้องการที่แผ่รากไปเยอะมากนะ
ก็คือก็มีโครงการในเชียงใหม่ที่เขาเขาส่งรูปมาให้ดูนะ
ให้ผมดูนี่เห็นไหมเออ

ก็บอกว่าข้างใต้เนี่ย มีหมู่บ้านนะมีบ้านขนาดใหญ่เลย
ใหญ่กว่าใหญ่กว่าบ้านผู้พิพากษาเนี่ย สิบหลัง
แล้วก็มีสระน้ำสระว่ายน้ำด้วย มีถนนด้วย

ครับ ก็ปลูกปลูก ป่าปลูกต้น อันนี้เป็นทางเลือกอื่น
คนไปคิดว่าผมเหมือนกับผมไปส่งจดหมายยื่น ต่อรัฐบาลหรืออะไรเนี่ยอันนี้
อันนี้ไม่ใช่หน้าที่แต่ผมมีสิทธิ์คิดนะ
ต้องขอบอกงี้นะครับว่ามีบางคนบอกมาว่า
อย่าไปคิดเลยไร้ประโยชน์ นะผมบอกเอออันนี้

คือมาห้ามสั่งห้ามเลยอยู่ดีเข้ามาเข้ามา

มีคนโผล่หน้าเฮ้ย เลิกคิดอะอย่างเงี้ยไร้ประโยชน์ เพราะว่าอย่างนี้ผม
ผมรับไม่ได้นะผมบล็อกไปเลยนะคนแบบนี้ ครับ เราเราจะคิด
บ้าบอแล้วเราก็ไม่ได้มาบังคับให้ใครต้องคิดเหมือนเราครับ

ไอ้หมอเนี่ยไอ้คนคิดเนี่ยสงสัยจะจะมาหาเงิน
ทำโครงการกับรัฐบาล
ผมก็มีงานยุ่งอยู่แล้ว ครับไม่ได้ไม่ได้วิ่งหางาน ครับ
มันทำให้คนต่างๆที่อยากจะมาช่วยคิดอะไรเนี่ยครับก็ไม่กล้า
มันก็เป็นประโยชน์และเป็นวัฒนธรรมของประชาธิปไตยก็คือการ
ลมทุกคนคิดไม่เหมือนกันแต่คิดเหมือนกันแต่อย่าอย่าไปไปห้ามห้ามคิดสิห้ามคิดเรื่องอย่างนี้นะ
หรือด่าอย่างเดียวนะครับของเคสที่ผมนำเสนอนี่ผม ผมระดมสมองครับ
แต่แต่บทเรียนก็คือว่า ประเทศไทยเราเนี่ยคนก็ผมคิดว่าเป็นสังคม
ยังไม่ค่อยจะพร้อมเป็นสังคมประชาธิปไตย นะครับ
เพราะในประเทศที่ประชาธิปไตยอย่างอเมริกาเนี่ย เขารับฟังเขาทะเลาะกันแต่เขาถกเถียงกันด้วยเหตุผล
ถ้ามีการขอความเห็นอะไรต่างๆเนี่ยก็ ก็ช่วยกันคิดแบบประชาธิปไตย
อืม